คุณผู้ชมไปดูพฤติกรรมของโจรแสบคนหนึ่ง
เขามีวิธีการพอจะขโมยของใช่ไหมเออ
บ้านนี้มันมีหมาทำยังไงดีผูกมิตรกับหมาไว้ก่อนดีกว่า
ไม่ใช่วันก่อเหตุเหรอไปทุกวัน
ชินจนหมามันจำได้ว่าเนี่ยเป็นคนให้อาหารมันกลายเป็นเหมือนเสมือนเป็นเจ้าของมัน
แล้วพอหมาไม่เห่าไม่กัดก็ไปขโมยข้าวบนยุ้งฉางของเขาอย่างสบายใจเฉิบคุณผู้ชมนะฮะ
เนี่ยครับนายชายชาติเคี้ยมคมอายุหกสิบแปดปีพาไปดูยุ้งข้าวครับที่ตั้งอยู่ที่มุมรั้วบ้านนะฮะ
ตำบลแสนหม่อนอำเภอมันจาคีรีจังหวัดขอนแก่น คนร้ายเนี่ยปีนขึ้นไปขโมยข้าวเปลือกไปสี่สิบกระสอบ
แล้วก็หนูเนี่ยถูกคนร้ายตัดออกแล้วก็มีเม็ดข้าวเปลือกเนี่ยร่วงกระจายเต็มพื้นยุ้งข้าวไปหมดเลยนะข้ามออกไปนอกรั้วตามรอยที่เขาแบกไป
ลุงชายชาติเนี่ยบอกว่า บ่ายของเมื่อวานเนี่ยมีเพื่อนบ้านเดินผ่านมาบอกเอ๊ะทำไมข้าวเปลือกหล่นเรี่ยราดข้างบ้านเต็มไปหมดเลย
ไปดูหน่อยซิมีอะไรเกิดขึ้นเขาก็ไปเปิดดูโอ้โหคุณผู้ชมแทบพังงะ คือข้าวห้าสิบสองกระสอบที่เก็บไว้สีกิน แล้วก็เป็นเมล็ดพันธุ์พืชเนี่ยถูกคนร้ายขโมยไปแล้วสี่สิบกระสอบ
แต่ละกระสอบหนัก ยี่สิบแปดถึงสามสิบ กิโลกรัม มันแบกไปได้ยังไง
กระสอบนะครับถ้านำไปขายได้กิโลกรัมละสิบห้าบาท
ลุงคิดว่าคนร้ายคงเป็นคนนอกหมู่บ้านแหละนะฮะ
คงจะไม่แจ้งความถือว่าเป็นข่าวเคราะห์ละกันที่สูญเสียทรัพย์สินไป
แต่ก็แจ้งให้กับผู้ใหญ่บ้านประกาศให้ชาวบ้านต้องระวังตัว
ลุงเขาตั้งข้อสังเกตว่าเดือนกว่าที่ผ่านมาเนี่ย
ทุกเช้าจะเห็นหมาที่เลี้ยงไว้เนี่ยปกติมันดุมากนะ
เขาไปเห็นเอ๊ะทำไมมันนอนแท็กกระดูกชิ้นใหญ่ใครให้มันเขาไม่ได้ให้
เอามาจากไหนแต่ก็ไม่ได้เอกใจคิดว่าเออมันคงไปเอาของเพื่อนบ้านมาหรือเปล่าไป
แล้วก็เอามาแทะอะไรเนี่ยฮะจนมาสุดท้ายเนี่ยมารู้ว่ามีคนร้ายขโมยข้าวในยุ้งเนี่ย
ก็คาดว่าคนร้ายน่าจะมีการเอากระดูกมาให้มันทุกวันมาผูกมิตรกับหมา
ไม่ให้มันกัดไม่ให้มันดุแล้วก็ก่อเหตุแล้วก็ได้ผลจริง
ขโมยไปสี่สิบกระสอบคุณผู้ชมขโมยอย่างสบายใจอะครับ
แล้วหมาก็ไม่กัดไม่เห่าอะไรใดทั้งสิ้นเลยนะครับแล้วก็เนี่ยลุงก็เสียข้าวไปสี่สิบกระสอบด้วยกันนะครับ